คุณผู้ชมหลายครั้งเวลาขับรถไปโรงพยาบาลนะคะ
บางทีถ้าเราป่วยเนี่ยให้คนไปเป็นเพื่อนน่าจะดี

คือจะไปฟอกไตที่โรงพยาบาลขับขับรถอยู่ดีดีแล้ว

ร้านค้าแถวตลาดตรงนั้นเกือบทุกร้านตั้งแต่อาหารคาวยันอาหารหวานเลยนะคะ
ใหม่ค่ะนี่ค่ะสภาพเหมาทั้งแผงจริงจริงนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจ

แล้วก็กู้ภัยหยาดฟ้าเมืองเชียงใหม่ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
รถของผู้ก่อเหตุนะคะก็คือรถของนางวิไลชมชื่อวัยหกสิบห้าปีเนี่ย

ส่วนร้านที่ถูกชนจนได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะ
มีทั้งร้านขายน้ำเต้าหู้ร้านขายข้าวมันไก่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันค่ะ
ทุกอย่างกระจัดกระจายอยู่กลางถนนแบบนี้เลย
นางวิไลนะคะให้การกับตำรวจได้นะหลังจากเธอได้สติแล้วแต่ยังมีอาการมึนอยู่
แตกด้วยเธอบอกว่าก็ตอนขับรถมาผ่านหน้าตลาดเนี่ย
ก็ชำเลืองมองดูปลาปิ้งแป๊บเดียวเองนะ
แล้ววูบไปเลยไม่รู้สึกตัวอีกเลยคุมรถไม่ได้เลย

มัน วูบเดียว อ๋อขับมาแล้วหน้ามืด
จะไปไหนครับ อ๋อ จะมาซื้อปลาปิ้ง อ๋อออกบ้านมา
แล้วก็มันอยู่ๆก็วูบไปเลย มันพอจะซื้อปลาปิ้งแล้วอยู่ๆมันก็
ไปแกมเลยเนาะ อืม แต่ติดเครื่องไว้ เกียร์โซ่เกียร์เกียร์
ก็เตือนกันไว้นะคะ อืม วูบนะฮะ